ไฟคลับไทยแลนด์นะคะยังคงเป็นกระแสอย่างต่อเนื่องค่ะ
หลายฝ่ายออกมาแสดงความคิดเห็นรวมถึงตำรวจนะคะ
ก็เตรียมที่จะดำเนินการตามกฎหมายค่ะแต่ว่าคนในแวดวงหมัดมวยมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fight Club Thailand ดินแดนแห่งสุภาพบุรุษลูกผู้ชายครับ
พร้อมพร้อม ไฟ Ten.
จากกระแสไฟท์คลับไทยแลนด์ของนักสู้นอกสังเวียน
ที่กำลังโด่งดังในโลกโซเชียลขณะนี้นะครับ
ก็มีหลายฝ่ายออกมาแสดงความคิดเห็นในหลากหลายมุมมองครับ
แต่อีกหนึ่งมุมมองที่น่าสนใจก็คือมุมมองจากนักสู้บนผืนผ้าใบนะครับ

มีความคิดเห็นในเรื่องดังกล่าวด้วยน่าสนใจไปฟังครับ
เพราะอย่างนี้ถ้าใจเขาได้แล้วอายุไม่เยอะมาปลึกมวยแล้วขึ้นต่อยบนเวที
มันยังได้เงินตรงนั้นมันไม่ได้เงิน
เป็นการชกกันที่อันตรายที่สุดเลยก็ว่าได้
เพราะว่าหนึ่งไม่ได้ฝึกไม่ได้เรียนมา
แล้วก็เป็นการป้องกันตัวที่ไม่มีการป้องกันตัว
พูดง่ายว่าไม่ได้ฝึกฝนมา
ฉะนั้น แล้วก็หนึ่งพื้นพื้นนะครับมันเป็นที่แข็งอย่างเป็นถนนอยู่อย่างเงี้ย
เราชกกันก็อาจจะมีเพลี่ยงพล้ำล้มหัวฟาดพื้นตายก็ได้
หรือว่าอาจจะเสียชีวิตหรือว่าบาดเจ็บสาหัสก็ได้

แล้วก็หนึ่งกรรมการผมรู้ว่ามันมีสองสามคน
แต่ว่าช่วงแยกมันจะสู้เกม ของกรรมการบนเวทีไม่ได้

ผมว่ามันเป็นการต่อสู้แบบลูกผู้ชายดีนะ
ถ้าหากว่าเขาเคารพกติกากัน
แต่ถ้าถามว่ามันอันตรายมันก็อันตรายนะ
แต่ผมก็ยังชื่นชอบเขาอยู่อย่างนั้นเรื่องกติกา
เรื่องอะไรต่างความเป็นลูกผู้ชาย
พอหลังจากที่เขาชกกันเสร็จแล้ว

อย่างในอดีตเนี่ยหนังตัวอย่างก็มีให้เห็น
ขนาดมวยอาชีพที่มีความเป็นมาตรฐานสูง

ที่เป็นข่าวดังเมื่อปี ห้าสอง ซากายจ็อกกี้ยิม
นักมวยชื่อดังเสียชีวิตหลังการชก
สังเวียนประเทศญี่ปุ่นก็ภาวนานะครับ
อย่าให้เรื่องเหตุการณ์ร้ายๆดังกล่าว
ด้วยความเป็นห่วงจากทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีครับ